ไปดูอุณหภูมิที่ลดลงอย่างต่อเนื่องของจังหวัดต่าง

แล้วก็ที่สำคัญมีผู้เสียชีวิตแล้ว

อุณหภูมิต่ำกว่า สิบ องศาเซลเซียสแล้ว

อำเภอแม่สายรวมทั้งฝั่งท่าขี้เหล็กของพม่า
ก็ยังคงเจอสภาพอากาศที่หนาวเย็น
โดยอุณหภูมิต่ำกว่า สิบ องศาเซลเซียส

ถึงลบสี่องศาเซลเซียส

ทำให้เพิ่มดีกรีของความหนาวไปด้วยนะ

นักท่องเที่ยวก็ต้องใส่ทั้งหนึ่ง

ค่อนข้างจะหนาวหนักพอสมควรเหมือนกันนะครับ

หลังจากสภาพอากาศที่แปรปรวน

จะอร่อยแต่ถ้าคนชอบกินเปรี้ยวนิดนะ

คงสดชื่นมากสตอเบอรี่นะตอนนี้

ดไง นะครับ

สัปดาห์ต่อสัปดาห์เขาบอกอย่างนี้
ทำให้ปีนี้สตอเบอรี่ในผลผลิตน้อยลง

ทำให้สตอเบอรี่เริ่มติดโรคจากเพลี้ยไฟ

พื้นที่ราบปกติในเมืองนะ สิบ องศา
พื้นที่บนดอยต่างนะสามองศา
ส่วนยอดดอยศูนย์ถึงสององศาเซลเซียส

ไปดูที่แม่ริมกันบ้างนะครับ
นกนางแอ่นหลายร้อยตัวที่จังหวัดเชียงใหม่ที่
อำเภอแม่บริมเขาพากันทิ้งสายไฟฟ้าเพราะอะไร

ใช่ขอมาหลบใต้ชายคาบ้านกันหน่อยนะครับ

โดยมีนกจำนวนมากไปเกาะรวมตัวกัน

ซึ่งถือว่าไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในรอบ สิบ ปีที่นกนางแอ่นหนาวนะครับ

มาดูเรื่องของผลกระทบกันบ้างดีไหมคะ
เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเราอาจจะยินดี
แต่ว่าพื้นที่ที่ประสบภัยจริงเนี่ยตอนนี้มีผู้เสียชีวิตแล้วนะคะ
หลายจังหวัดผู้เสียชีวิตตอนนี้รวมเกือบสิบคนแล้ว
นอนเสียชีวิตอยู่บนที่นอนในกระท่อมข้างบ้านที่หมู่เจ็ดบ้านสรรกำแพง
ตำบลซางอำเภอเซกานะคะ
ก็นอนเสียชีวิตอยู่ข้างบ้านเลขที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด หมู่หนึ่ง บ้านหนองหัวช้าง
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็คาดว่าทั้งสองคนเนี่ยน่าจะเสียชีวิตจากที่ร่างกายเกิดขาดความอบอุ่น
แล้วก็เลือดไปเลี้ยงหัวใจไม่ทันค่ะ
ที่อุดรธานีนะคะนายเอกยุทธ์อุ่นสกุลอายุ สี่สิบห้า ปี
ยกเตาอ้างโล่เข้าไปกรอบผิงไฟในห้องนอนค่ะ
ก็เป็นพื้นที่หมู่บ้านเอื้ออาทรตำบลหมู่หมูหม่นนะคะ
อำเภอเมืองอุดรธานีทำให้ขาดอากาศหายใจจนเสียชีวิต
เพราะว่าไม่ได้เปิดประตูหน้าต่างเอาไว้ค่ะ
ส่วนอีกรายหนึ่งนะคะเจ้าหน้าที่ตรวจชนสูตรศพ
นายชัยวัดพิทักษริตอายุ สี่สิบสี่ ปี

ตรงบริเวณซอยหน้าโรงเรียนบ้านวันครู
ห้าศูนย์สอง หน้าร้านขายของชำหมู่ สิบ ค่ะ
เนื่องจากดื่มสุราแล้วก็มีฝนตกอากาศหนาวเย็น
อาจเป็นสาเหตุเกิดช็อกเสียชีวิตนะคะ
ส่วนที่จังหวัดเลยค่ะนายแดงเชื้อบุญมีอายุ ห้าสิบแปด ปี
อยู่บ้านหมู่เจ็ดบ้านหนามแท่งตำบลด่านซ้าย

สาเหตุน่าจะมาจากผู้ตายนอนบนพื้นกระดานไม้
ไม่สวมเสื้อและผ้าห่มไม่เพียงพอ

สภาพอากาศหนาวมากอาจทำให้ช็อกตายค่ะ

เพราะว่าการเสียชีวิตครั้งนี้หลายคนคือนอนและเสียชีวิตไปเลย
เพราะว่าตอนนอนอาจจะมานอนลานนอกบ้าน
แล้วก็ไม่ได้สวมเสื้อป้องกัน
หรือบางคนจุดฟืนไว้แบบนี้จุดเตาไว้แบบนี้นะครับ
แต่ว่าพอไฟพอฟืนหมดก็เลยกลายเป็นอากาศหนาว

คือบางทีถ้าเราไม่ได้เปิดหน้าต่างเลยไม่ได้เปิดประตูเลย
และจุดควันแบบนี้อย่าลืมนะคะว่าการเผาไหม้มีก๊าซคาร์บอนไดออกไซด
ซึ่งก๊าซนี้เป็นพิษกับระบบการหายใจ
ถ้าเราหายใจมากเข้าไปก็เหมือนเวลาที่เราสตาร์ทเครื่องยนต์
แล้วก็ปิดหน้าต่างรถแล้วก็นอนหลับ

มันก็จะง่วงเพราะว่าร่างกายจะค่อยขาดออกซิเจนไปเรื่อย
คราวนี้ก็คือเท่ากับว่าขาดออกซิเจนไป

คือกลไกการทำงานของคนปกตินี่
แน่นอนว่าจะขับการ์ดคาร์บอนไดออกไซด์ออกมา
แล้วก็สูดดมการ์ดออกซิเจนเข้าไป

แต่ถ้าเกิดว่าเป็นแบบนี้เราสูดการ์ดพิษเข้าไปเนี่ย
ก็แน่นอนว่าอาจจะเป็นอันตรายต่อร่างกายได้
จนถึงแก่ชีวิตด้วยนะคะ
ไปดูอีกหนึ่งจุดค่ะที่จังหวัดน่านนะคะ
มีผู้ต้องขังชายที่เป็นโรคหอบหืด
เสียชีวิตหนึ่งคนภายในเรือนจำจังหวัด
เนื่องจากว่าทนสภาพอากาศหนาวเย็นไม่ไหว
เพราะว่าอุณหภูมิไม่ถึงสิบองศาเซลเซียสค่ะ

สาวพม่าโรงงานตัดเย็บเสื้อผ้าบ้านห้วยม่วง
หมู่ที่สองตำบลท่าสายลวด

เนื่องจากว่าป่วยเป็นโรคระบบทางเดินหายใจ

อกจากนี้สาวพม่าคนนี้ยังเป็นโรคความดันโลหิตสูงด้วย
คาดว่าน่าจะเกิดจากภาวะอากาศที่หนาวเย็นลง
อย่างกระทันหันก็เลยทำให้เสียชีวิตในที่สุดค่ะ
ไปตรวจสอบที่กำแพงเพชรกันบ้างนะครับ
พระบางจารุวันโนหรือว่านายบางกลิ่นโทอายุ หกสิบห้า ปี
มรณภาพภายในกุฏิวัดคลองเมืองหมู่สามอำเภอโกสัมภีนคร
เนื่องจากมีโรคประจำตัวแล้วก็สภาพอากาศที่ค่อนข้างจะหนาวเหน็บนะครับ
ตอนนี้พระสงฆ์องค์เจ้านะฮะก็ต้องดูแลสุขภาพด้วยนะครับ
เพราะว่าบางทีห่มแค่สบงจีวรต้องห่มให้อุ่นหนาว
แล้วก็พระเราจะเห็นว่าได้มีการสวมหมวกไหมพรม
ป้องกันความหนาวอยู่บ่อยครั้งนะครับ

นางสาวน้อยคงประทีปอายุ หกสิบสอง ปี ซึ่งพิการตั้งแต่กำเนิด
ก็นอนเสียชีวิตจากอากาศหนาวเย็นในบ้าน
หมู่สองตำบลชัยฤทธิ์อำเภอชายโยเช่นเดียวกันนะครับ
โดยสองวันที่ผ่านมาถือว่า
ยอดรวมของผู้เสียชีวิตจากอากาศหนาวในทุกพื้นที่เนี่ย
รวมแล้วทั้งหมด สิบเจ็ด คนแล้วนะครับ